อย่าหายไปไหนอีกเลย
อย่าไปไหน สิบปีครับ

ค่ะก็เป็นเพลงที่เขาแต่งให้
จริงเนี่ยเหมือนแบบตั้งแต่รู้จักกันมาก็เคยแซวเขาว่าแบบ
เออไม่เห็นเคยเขียนแรปถึงเราเลยอะไรอย่างนี้

แล้วก็จริงเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะที่ว่ามันไม่มีหรือมี
เพราะเราก็เข้าใจว่ามันก็เป็นไปตามเพลงหรืออะไรอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งแบบอัลบั้มที่เขาออกล่าสุดเขาก็แต่งเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วก็มาเปิดให้ฟัง
ตอนแรกทราบมาก่อนไหมคะหรือว่ารู้ตอนที่แบบเขา รู้ตอนที่เสร็จแล้วค่ะตอน

ตอนที่มาเปิดให้ฟังก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเพลงนี้แต่งให้เขาบอกว่าเนี่ยลองฟังนะเป็นเพลงเนี่ยเสร็จเพิ่งเสร็จเลยเพลงสุดท้ายพอดีเราก็ฟัง
ฟังแล้วเราก็เอ๊ะเนื้อเพลงมันแบบเอ๊ะ
แต่เขาก็แบบไม่ได้บอกว่าแต่งให้เราเราก็เอ๊ะหรือเราจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย โมเมนต์นั้นที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นเหมือนตัวเราเลยนะในเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ถามก็แบบใช่หรือเปล่านะอะไรอย่างนี้
นั่งเล่นเล่นอยู่ด้วยกันเฉยๆค่ะแล้วก็เปิดให้ฟังเลยซึ่งจริงๆเขาก็จะชอบเปิดเพลงที่เขาทำเสร็จมาให้ฟังอยู่แล้วเราก็ฟังปกติเราก็แบบเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
คือเนื้อหาทั้งหมดมันคือสิ่งที่เราผ่านด้วยกันมา
ใช่ค่ะมันอย่างที่บอกมันไม่ใช่เพลงรักทั่วไปมันไม่มีการบอกรักเลยแม้แต่คำเดียวซะด้วยซ้ำค่ะ
ก็ยังไม่ได้รู้จักมากค่ะ ปังถามพี่เขาไหมว่าทำ
แบบทำไมถึงแบบตัดสินใจแต่งให้แล้วก็ใช้เวลานานไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่งกว่าจะได้เพลงนี้
ก็เขาบอกว่าเป็นเพลงสุดท้ายที่ตั้งใจแต่งในอัลบั้มเลย

จริงมันเหมือนเป็นอัลบั้มที่เขาใช้เวลาทำนานมาก
แล้วเราก็รู้สึกดีใจที่แบบเขาเสียหนึ่งเพลงในนั้นแบบมาให้เพลงของเราเต็ม
เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียบเรียงนานไหมครับเขาบอก
อันนี้ต้องไปถามเขาหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าดีใจค่ะ
จริงอะไรที่มันออกมาจากใจหนูว่ามันก็เขียน
คือจริงก็ตกลงกันอยู่นะว่าจะเล่นดีหรือไม่เล่นดี
เพราะเราก็ไม่อยากเล่นเองมันก็เขินมันก็แบบ
ถ้าเล่นเองแล้วมันจะเป็นยังไงคือบางก็ไม่รู้เราไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน
แล้วสุดท้ายก็เลยตัดสินใจเล่นก็เล่น

ครั้งแรกค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่เล่นเอง
แต่ว่าหมายถึงว่าเราช่วยกันเขียนโบสถ์ช่วยตัดต่อช่วยกันกำกับ
มีตากล้องมีปลาแล้วก็ต้องเหนื่อยมากค่ะ
แล้วตอนที่เหนื่อยมากคือเหมือนแบบแบกของเอง
คือทีมงานทั้งกองก็คือมีเราสามคนจริง
แล้วก็ตากล้องก็เป็นคนต่างชาติด้วย
ก็แบบโหก็อธิบายกันรู้เรื่องบางทีก็เพลงภาษาไทยด้วยไงคะ
แต่พอออกมาแล้วคนชอบก็แบบดีใจมากค่ะ
หายเหนื่อยเพราะว่าฟังก็พยายามแต่งเนื้อเรื่องให้มัน
ขอแบบมากสุดจับมือได้ไหมอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะกลายเป็นว่าทำงานไปประมาณ สองถึงสาม วันได้ค่ะ

ไม่หวานเลยไม่ได้มีช็อตสวีทอะไรเลย
เพราะบางไม่อยากให้มันออกมาดูเลี่ยนจนเกินไป
อยากให้มันเป็นเพลงเพลงหนึ่งเท่ที่เขาแต่งให้
แต่เราแบบเหมือนได้บอกความรู้สึกกับเขาไหมคะ
เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าแบบอย่าหายไปไหนเลยนะอะไรอย่างนี้
ค่ะก็จริงก็ซึ้งอะมันซึ้งมากกว่า
รู้สึกซึ้งไม่ได้เขินหรือว่าอะไรแต่ซึ้ง
แบบทุกคำปังเข้าใจหมดเลยที่เขาเขียนออกมา
ว่าแบบเขาพยายามจะหมายถึงอะไร

จริงมันคือมันก็จริงมองว่าตอนนี้มันดีมากอะค่ะ
แล้วมันเหมือนแบบก็นั่นแหละเหมือนเพลงไม่หายไปไหนหรอก

สุดท้ายมันไม่ทันแล้วก็เลยต้องเล่นเอง
อืมครับแล้วเรามีอะไรตอบแทน

แค่ตัว ค่ะ

หวานไหมครับวาเลนไทน์ที่ผ่านมา

ทำงานทั้งคู่เลยค่ะก็แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เหมือนแบบไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็ไปญี่ปุ่นด้วยกันมา

มีส่งดอกไม้ให้กันหรือยังไงไหมคะ?
ดอกไม้นี่บอกเลยค่ะว่าแบบไม่เอาไม่เอาค่ะ
ก็เป็นนี่แหละค่ะลงรูปอะไรอย่างนี้

พูดกันชัดเจนมาตลอดว่าของขวัญ
วาเลนไทยอะไรดอกไม้อะไรไม่จำเป็นเลยค่ะ
แต่ว่าเราก็มองเป็นแบบเทศกาลนึงอะไรอย่างนี้

เพราะว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาอยากแต่งแล้วแต่

ตรงกันนะคะ อย่าง ภาพ อ๋ออืม พี่ย้อนไปถามเรื่อง คดี ที่โดนเอาไปใช้
เรื่องภาพนี่คือถูกยกเลิกไปแล้ว

ก็โทรไปก็คือไม่มีแล้ว
สืบก็คือมันก็คือมีอยู่จริงทุกอย่างนะคะแล้วก็พอตำรวจได้ทำการติดต่อไปเหมือนเขาก็ไปสืบสวนอะไรมาก็เรียกให้มาเขาเรียกว่าเรียกให้มารับข้อกล่าวหาแต่ก็ไม่มีใครมาก็คือรออยู่สองสามอาทิตย์จนแบบมันถึงแบบ deadline ของเขาก็ยังไม่มีใครมาแล้วตำรวจก็เลยโทรไปที่เบอร์นั้นอีกทีก็ถูกตัดสายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

อย่างน้อยดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งฟังคนแบบบอกว่าทำไมไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง
ว่าการที่เราได้สู้อะไรอย่างนิดนึงมันก็ยังดีกว่า

ตำรวจที่เกาหลีค่ะเพราะว่าต้องเป็นพื้นที่นั้นเท่านั้นค่ะ
ก็โชคดีมีคนเกาหลีช่วยพอดีค่ะเขาก็ไปยื่นเรื่องให้
แล้วเหมือนให้เราแค่ส่งพาสปอร์ตอะไรแบบยื่นเรื่องไป
แต่พอผ่านไปสองอาทิตย์ไม่มีไม่
มีใครมารายงานตัวค่ะแต่ว่าก็หมดคดีไปค่ะ

ไม่มีแล้วค่ะแบบพยายามสอบถามพี่ที่เขาเคยเจอ
เขาก็บอกไปอีกไม่มีเพราะพี่ที่ไปเจอมาว่าเป็นแอร์ฮอสเตจที่ไทย

อย่างบางเพิ่งไปญี่ปุ่นมาจริงก็พยายามดูแลตัวเองอย่างที่
อย่างที่แบบทุกคนดูแลล่ะค่ะใส่แมสล้างมือทานอาหารสุกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกอย่างมันแบบหายด้วยความรวดเร็ว
อยากให้โรคนี้แบบหายไปอยากให้ผู้ป่วยมันลดน้อยลง

ผลกระทบต่อการทำงานสำหรับส่วนตัวปังไม่มี
แต่บางอีเวนต์ก็อาจจะถูกเลื่อนไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีค่ะอย่างจริงมีงานต้องไปที่จีนก็แคนเซิลไปค่ะ
เคค่ะขอบคุณนะคะ เพลงนี้เป็นการ เอ่อนิวตี้